มาดูเรื่องของผู้ชายคนนี้กันบ้างค่ะก็เจ็บหนักเลยเช่นเดียวกันนะคะ
เจ็บเพราะว่าถูกแก๊งทวงหนี้โหดมารุมทวงหนี้ค่ะคุณนัทพงศ์
ติดเงินเขาแปดพันบาทพอบอกไม่มีเงินจ่ายโอ้โหถูกรุมเย็บไปสามสิบเข็มคุณผู้ชม
คือแล้วพอมาดูรายละเอียดจริงเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ยืมเงินมาใช้เองด้วยนะ
ญาติเนี่ยให้เขาช่วยยืมให้หน่อยแล้วญาติก็ส่ง
แล้วหลังจากนั้นผ่านไปสักวันสองวันนี่แหละเขาโดนทวง
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านโนนสวรรค์ค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ด
นายกรุงสยามเปลี่ยนหนองแค่หรือนายนนนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ไปกู้ยืมเงินจากแก๊งเงินกู้นอกระบบ
ยืมให้ญาติคนหนึ่งเขาให้ช่วยแบบช่วยยืมให้หน่อย
เดี๋ยวจะใช้เองวันละสี่ร้อยห้าสิบบาทก็กู้ไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ญาติคนนั้นก็จ่ายมาตลอดแต่ขาดส่งสองวัน

แก๊งเงินกู้มาทวงแล้วก็ข่มขู่ต่างนานา
จนกระทั่งนะคะวันที่สิบสองมีนาคมตอนตีห้าครึ่ง
โอ้โหมาตั้งแต่เช้ามืดเลยครับตีห้าครึ่งแก๊งทวงหนี้มากันสี่คน
เป็นชายชะกันขับรถมาปลุกบอกให้ออกไปคุยนอกบ้าน
ก็มาทวงตังค์นั่นแหละนะก็ขอผลัด
ขอผัดก่อนเดี๋ยวจะ เอาตังค์มาจ่ายให้ตอนเที่ยงประมาณกี่โมง
แต่ปรากฏว่าผู้ชายกลุ่มนี้ไม่ยอมก็ไม่พอใจโต้เถียงกันไปมา
แล้วมีคนนึงเนี่ยเอามีดสปาต้าฟันเลยค่ะ
ฟันที่ศีรษะแบบนี้ค่ะตรงเหนือใบหูด้านขวา
หลังจากนั้นก็วิ่งหนีไปขึ้นรถขับหนีออกไปค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท ยอดยืมเขากี่บาท
จำได้ไหมเป็นเป็นเป็นจำจำผู้ยืมได้ไหมมีสัญญาอะไรกันไหม

มารถปิกอัพสี่ประตูสีขาว
จำหมายเลขทะเบียนได้ไหม จำไม่ได้ครับผมแต่ว่านครราชสีมา
จ่ายวันละ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่งไป

บาทแก๊งทวงหนี้จะฟันหูขาดเอาอะ
เย็บไปสามสิบเข็มตอนนี้ไปแจ้งความแล้วค่ะ
สพโพนทองก็ฝากดูเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะ
เมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวไปดูความคืบหน้า
ที่สพพลทองตำรวจบอกว่าก็ส่ง
สืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาพยานหลักฐานแล้วค่ะแล้วก็
รวบรวมหลักฐานจนรู้แล้วนะคะว่า
กลุ่มชายชะกันสี่คนที่มาตอนเช้ามืดเนี่ยเป็นใคร
เดี๋ยวจะขออนุมัติศาลจังหวัดร้อยเอ็ดออกหมายจับต่อไปค่ะ